เนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยค่ะคุณตำรวจช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยไม่ไหวแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ที่ห้างของโลตัส ที่ระยองของผมมันหายไปไหนไม่รู้ อ่า
ตำรวจลงพื้นที่เลยค่ะเป็นตำรวจสพเมืองระยองนะคะไป
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุผู้เสียหายก็คือนายสมศักดิ์ทิพย์ลมอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่รอปภสถานีขนส่งแห่งใหม่ระยองที่สอง
พี่แกเล่าบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่ลานภายในห้าง
จากนั้นล็อกคอรถไว้แล้วนะแล้วเดินไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งที่ในห้างนั่นแหละ
ห่างสักประมาณห้าสิบเมตรเห็นจะได้เพื่อไปถอนเงินซื้อทีวีเครื่องใหม่
ใช้เวลาในการถอนเงินประมาณสิบห้านาทีพอเสร็จธุระปุ๊บกลับมาที่รถ
รถผมหายไปไหนรถผมไปไหนแล้วที่สุดแล้วตัดสินใจว่าน่าจะโดนขโมยแล้ว
ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะรีบเลย
รีบแจ้งวิทยุสกัดจับคนร้ายพร้อมกับเดินตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในห้าง
ซึ่งพนักงานรปภของห้างยืนยันบอกว่าไม่พบว่านายสมศักดิ์
เอ้า เรื่องโอละพ่อไหมเนี่ยไม่พบว่านายสมศักดิ์นำรถจอยอ
รถจักรยานยนต์มาจอดตรงที่มีการกล่าวอ้าง ระหว่างนั้นค่ะนายสมศักดิ์ได้เดินไปพบรถของตัวเองเนี่ย
จอดอยู่ที่หน้าร้านประดับยนต์ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณแปดสิบเมตร
แล้วรีบขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านทันทีพอตำรวจทราบว่านายสมศักดิ์เนี่ย
ได้รถคืนแล้วก็เลยเลิกยุติการค้นหาแล้วโทรไปหาไปสอบถามนายสมศักดิ์
แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมรับสายไม่ยอมรับสาย
ตำรวจคาดว่าน่าจะอายน่าจะคิดน่าจะหลงลืมแหละ แล้วก็ไปแจ้งความคุณสมศักดิ์ได้รถคืนแล้ว
ไปถอนแจ้งความด้วยนะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมทานอะไรที่ที่ที่ที่ แนะนำแปะก๊วยแปะก๊วย
รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีอาจจะทำงานหนักเนี่ยนะคะ